คณะครูและนักเรียนระดับชั้นอนุบาลถึงชั้นประถม
ศึกษาปีที่หกกว่า หนึ่งพันสามร้อย คน
พร้อมใจกันสวมใส่เสื้อสีขาวแสดงพลังบริสุทธิ์
ร่วมกิจกรรมวันรณรงค์งดสูบบุหรี่โลก สามสิบเอ็ด พฤษภาคม
ภายใต้คำขวัญวันงดสูบบุหรี่โลกประจำปี สองพัน
บุหรี่ไฟฟ้ามีสารพิษเสพติดอันตราย
โดยได้ทำการเผาบุหรี่ไฟฟ้าจำลอง

และร่วมออกกำลังกายแสดงพลังบริสุทธิ์
พร้อมทั้งให้ความรู้เกี่ยวกับโทษของบุหรี่
และพิษภัยที่ร้ายแรงของบุหรี่ให้เด็กนักเรียน
ได้มีส่วนร่วมในการจัดกิจกรรมอย่างสร้างสรรค์
เช่นเดียวกับที่คณะครูโรงเรียนชัยภูมิภักดีชุมพล

ได้จัดกิจกรรมให้ความรู้เรื่องพิษภัยของบุหรี่
ไลท์ของงานคือการแสดงบนเวทีของกลุ่มเยาวชนนักเรียน
มีการจำลองสูบบุหรี่จนร่างกายผ่ายผอมโรคภัยเบียดเบียน
ซึ่งตลอดการแสดงบนเวทีได้รับความสนใจจากเด็กๆเป็นอย่างมาก